คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เวลาขับรถขี่รถตอนกลางคืน
กลางคืนก็มืดอยู่แล้วครับบางสถานที่บางพื้นที่
ไฟส่องสว่างริมถนนนะคะมันมีไม่พอ
ทัศนวิสัยก็มองไม่ค่อยเห็นค่ะล่าสุดมีหนุ่มนักศึกษาคนนึงนะคะ
ขับรถกำลังจะกลับหอพักย่านรังสิตค่ะปรากฏว่าจังหวะที่จะเบี่ยงเข้าเลนทางด่วนอะ
เขาก็ไม่ได้ขับมาเร็วมากนะแต่เขาไปเจอคนนอนอยู่กลางถนน

เราจะไดไดเอทแล้วนะครับ
นี่ค่ะ คือ ทับเต็มเลยจริงอะนะคะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดลั่นเลยสำหรับคนที่นั่งอยู่ในรถนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองเมื่อคืนนี้นะคะถนนพะหนโยธินค่ะ
เข้าช่องทางด่วนในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ตายเนี่ยคือนายพรพิชิตมาสนอกอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวขอนแก่นค่ะสภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ทะเบียนสามคดชดสองสามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพล้มอยู่ด้วย
นี่เดี๋ยวดูนะฮะตรงซ้ายมือเนี่ยก่อนที่จะถึงตรงจุดที่เขาไปทับคนเนี่ย
ตรงซ้ายมือตรงร่องกลางถนนจะเหมือนกับมีจักรยานยนต์
นี่เห็นไหมซ้ายมือเห็นไหม อ่าเห็นเป็นไฟนิดนึงใช่ไหม
เหมือนไฟยังติดค้างอยู่ด้วยหรือเปล่า นี่ค่ะ ครับ ส่วนคนที่
นักศึกษาที่ขับรถทับนะคะคือนายนัทธวัฒน์สิริพลวัฒน์
อายุยี่สิบสองปีน้องไม่ได้ไปไหนนะคะอืม
รอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
จากเลนขวาสุด อ่าแล้วแล้วไงต่อครับ
ก็ขับตัดเข้ามาครับแล้วผมก็กำลังจะออกถนนใหญ่
แต่คือผมจะขับแต่รถมันมีรถมา ผมก็เลยขับตรงไปก่อน
แล้วคือมันตอนนั้นมันมืดผมมองไม่เห็น ครับ แล้วผมก็เหยียบไปเลย
เรามองไม่เห็นว่ามี มีรถมอไซค์ล้ม ใช่ครับผม
คือถ้าดูจากคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยสองข้างทางค่อนข้างมืดใช่ฮะ

แต่ไฟส่องสว่างข้างทางก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยหรือเปล่า
ซึ่งรถที่นายนัทวัฒน์ขับมาเนี่ยเป็นรถเก๋งนะคะ
สภาพรถก็คือกันชนด้านหน้าได้รับความเสียหายค่ะนายณัฐวัฒน์เล่าว่ากำลังกลับหอพัก
ก็จะเบี่ยงเข้าช่องทางด่วนนี่แหละแต่ไม่เห็นไม่เห็นคนนอนอยู่จริงจริงจังหวะที่เห็นเนี่ย
คือจังหวะนี้ก็คือห่างกันอีกแค่ประมาณสักสองสามเมตรก็ถึงร่างคนแล้ว
เขาเลยเขาเลยเบรกไม่ทันนะคะเขาบอกว่าสองข้างทางอะ
ไฟส่องสว่างมันไม่พอเขามองไม่เห็นเลยแต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวตำรวจสพคลองหลวงต้องมาตรวจสอบ
หาสาเหตุอย่างละเอียดนะคะเพราะไม่รู้ว่าหนึ่งถ้าเป็นอย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่า
มันจะเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์เขาตกอยู่ร่องข้างทาง
อาจจะไม่ได้มาแบบอยู่อยากจะมานอนกลางถนน

แล้วตอนที่เขาล้มนอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกก่อนถูกทับเนี่ย

ก็ต้องรอเรื่องของผลชนะสูตรด้วยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้เสียชีวิตจากอะไร
เบื้องต้นก็ถูกนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วค่ะ

ภรรยาของผู้ตายนางสาวกระหนกวันสุหาค่ะ
ก็มารับร่างของสามีที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ
ที่วัดนิเวศวิทยารามในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ภรรยาเล่าว่าสามีเนี่ยเป็นช่างโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่กำลังขี่รถกลับบ้านพอดีค่ะ
เลิกงานค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันหยุด อ๋อเมื่อวาน
อยู่แต่ที่โรงงานโทรตามสองรอบให้ไปดูงานให้เพราะไม่มีใครทำได้เหมือนเขาไงเขาทำได้ทุกอย่าง ช่างก็น่าจะหลับในเพราะแกไม่ได้พักเลยตั้งแต่ปีใหม่ เขาเป็นช่างเหรอครับหรือว่าไงพี่ อ๋อคิดคิด
ว่าจะหลับในอ๋อเพราะ แล้วก็มีรถมาเหยียบซ้ำ อืมเพราะว่าแกทำ บอกแบบนี้นะตำรวจ เพราะแกทำทำ

ซึ่งวันนี้ค่ะทางนายนัทวัฒน์น้องนักศึกษา
ที่เป็นคนขับรถเก๋งทับร่างเขาอีกทีเนี่ยมาด้วยนะคะ

แล้วก็มาจุดทูปขอขมานะคะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้ตายด้วย
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงเนี่ยน้องนัทวัฒ
คือคนที่ใส่เสื้อสีออกม่วงชมพูชมพูคนนี้ค่ะ

น้องคนนี้แหละค่ะแล้วน้องก็มอบเงิน
ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวนนึงด้วย
บอกว่าเรื่องคดีก็เดี๋ยวให้ทางตำรวจดำเนินการไป

ฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเองก็เข้าใจนะคะ

ตำรวจคงต้องไปไล่ดูตั้งแต่ตอนตอนต้นเลยนั่นแหละ
ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทางผู้ตายเขาไป
จักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่ร่องกลางถนน

หรือว่าเป็นอุบัติเหตุจากการขี่มา
แล้วก็ชนแล้วก็กระเด็นอะไรออกมาเองตรงนั้นด้วยนะฮะ